ก่อนที่จะถูกรางวัลคุณพ่อคุณไปทำสิ่งใดไว้สิ่งหนึ่งป่ะ ไปทำอะไรไว้ ครับ
พ่อก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ท่านรู้จัก
ครับตอนนี้ท่านก็แนะนำพ่อครับบอกว่า

ท่านบอกว่าเวลาวัดไหนที่เขาจะสร้างพระประธานครับ
ที่จะเอาพระธรรมมาประดิษฐาน
ก็ให้เอาเอาตังค์ครับ

ครับ เราก็ จะโชคดี อืม

โอเคแต่โชคดีสุดๆได้ไม่นานนะคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของเขาเนี่ยก็เจอเรื่องร้ายสุดๆเลย
หลังจากนั้นอีกแค่สามเดือนเท่านั้นเอง

ก็วันนั้นครับก็เป็นวันที่ สิบสี่ ครับกุมภาครับ
วันวาเลนไทน์พอดี เฮ้ย ใช่ครับ

ก็เหตุการณ์วันนั้นก็หลังจากที่พ่อกับแม่ปิดร้านนะครับก็
วันนั้นก็วันที่สิบสี่ก็วันหวยใกล้จะออกแล้ว

ประมาณช่วงสามทุ่มครับสามทุ่มกว่า
นี่เนี่ยนะข้างหน้าเนี่ย นะใช่ครับหน้าบ้านเนี่ยฮะ
พอปิดร้านเสร็จก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ก็จะไปหาผมเนี่ยฮะอยู่ที่อยู่ที่ตลาด

ก็ทำเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้ากับร้าน อาหารครับ ครับอันนี้โอเคอืมฮะ

ก็เจอรถครับรถขี่สวนมา

ชนข้างหน้าร้านนี่เลยเหรอฮะ ก็ถัดจากหน้าบ้านไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ ตรงเนี้ยซึ่งเราสามารถออกไปยืนแล้วมองไปก็เห็นแล้ว เห็นครับครับตรงนี้ก็เป็นที่เกิดเหตุครับที่
พ่อกับแม่ผมขี่รถมาจากจากที่ร้านลอตเตอรี่ครับ
ร้านลอตเตอรี่ขี่มาก็พ่อพ่อก็ขี่ลัดล้อมาทางเส้นทางนี้ครับ
แล้วก็จะข้ามข้ามถนนเพื่อจะไปข้ามไฟแดงข้างหน้าเนี่ยครับ
พ่อก็เลาะมาจังหวะที่พ่อจะข้ามไปครับ
ก็มีรถผ่าไฟแดงมาครับทีนี้พอพ่อเห็นรถผ่าไฟแดงมาปุ๊บ

แล้วรถคันที่ชนก็หักหลบมาทางซ้ายมือ
ก็เลยทำให้ชนกันพอดีครับ
จากจุดที่เกิดเหตุส่วนของพ่อผมก็ก็นอนอยู่ตรงนี้ครับ
แม่ก็นอนห่างกันประมาณสักสามเมตรครับข้างหน้า
ขอโทษฮะคุณพ่อคุณแม่คุณเสียชีวิตทันทีหรือเปล่า

ตอนที่เกิดอุบัติเหตุประมาณสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มเนี่ยฮะ

ท่านก็เสียชีวิตประมาณเที่ยงคืน

คือคนที่ห้านาที แล้วคุณแม่ก็เสีย ใช่ ใช่
แล้วก็พ่อกับแม่ก็อายุห่างกันห้าปี
ปี แล้วก็ถูกรางวัลวันที่ปีห้าห้า ใช่ครับ

ไม่มีใครมีลางสังหรณ์อะไรเลยเหรอ

ไม่มีเลย ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป
คุณบอกว่าพ่อแม่ก็ยังมาหาลูกๆหลานๆตลอดเวลา ใช่คร

นานแค่ไหนกว่าวิญญาณพ่อแม่จะกลับมา
ก็แฟนผมก็บอกว่าแม่แม่มาเข้าฝันเขา
ว่าลูกตอนที่ลูกมีชีวิตอยู่ครับ ก็ต้องหมั่นทำบุญนะ ถ้าลูกไม่รู้จักทำบุญ

ลูกสามคนพ่อแม่เริ่มมาหาตอนไหน

เหมือนกันอย่างนี้ ให้ทำบุญซะ ส่วนอีกหนึ่งคนฮะที่ฝันถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ใช่ครับให้ทำบุญ ใช่ครับ
ก็คือลูกพี่ลูกน้อง เขาฝันว่าอะไร ใช่ครับ
ฝันว่าแม่มายืนอยู่หน้าร้านครับ
แล้วก็ยืนชี้ชี้นิ้วมาในร้านครับใส่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวครับ
ใส่กางเกงสีน้ำตาลก็จะเป็นชุดโปรดของแม่ครับ ครับ อืม
ก็เหมือนกับท่านท่านมาว่าเหมือนกับท่านเป็นห่วงลูกครับ
ทุกวันนี้ใครสืบต่อร้านนี้

แล้วเหตุการณ์ของคุณได้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์มากมายทางไทยรัฐออนไลน์
ว่าพ่อแม่มาเตือนคนที่ถูกหวย
ว่าบางทีมันอาจจะเป็นทุกขลาบ

ก็ถ้าตามความเชื่อนะครับก็เป็นไปได้ครับพี่
หลายคนก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยก็ให้ไปทำบุญ
พ่อแม่คุณก็ทำบุญแล้วแต่ทำไมยังเสียคุณสงสัยไหม ก็ทำอยู่ ครับ
ผมเชื่อเรื่องกรรมนะครับมันอาจจะเป็นกรรมแต่อดีตชาติ
คือทุกคนไม่สามารถที่จะหนีกรรมไปได้ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีเท่าไหร่ก็ช่างมหาเศรษฐีเท่าไหร่ก็หนีความตายไปไม่พ้นครับ ทุกคน อืมอืม
ในที่สุดแน่นอนเราต้องไปหาหมอดูหาร่างทรงนั่นแหละที่นี่
เนื่องจากทุกคนเริ่มฝันถึงคุณพ่อคุณแม่ของคุณบ่อยๆเหมือนเขาต้องการจะบอกอะไรคุณ

ผมมีปู่ที่เคารพครับผมก็ไปไปหาท่านไปกราบท่าน ครับ
ท่านก็ทักมาเฉยครับผมก็ไม่ได้ถามอะไรครับ

ก็บอกว่ามีพ่อมาด้วยอ่า ท่านก็เลยบอกว่าพ่อผมเนี่ยที่ที่เสียชีวิตไปแล้วท่านท่านก็ตามผมอยู่
อาจจะเป็นห่วงผมครับ อืม
ทุกวันนี้คุณทำบุญเพิ่มมากขึ้นไหม
ก็ทำอ่าแต่แต่แต่ภรรยาผมก็อยู่วัดเลยนะครับ

เขาเขาอาจจะเป็นบุญของเขาครับที่เขาได้ทำในสิ่งนี้
ทาง ใช่ครับ ฮะ ทีนี้ที่อยากจะรู้เนี่ยผมถามหน่อย
อย่างที่คุณผู้ดำบอกตอนต้นรายการว่าที่เนี่ย
ก็ยังมีคนอื่นๆที่มาซื้อ รางวัล และก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกแปดเจ้า ถูก หวย

มันเพราะอะไรทำไมเลขรางวัลที่หนึ่งถึงต้องมาอยู่ที่ที่ร้านคุณเนี่ยคุณสงสัยไหม

เป็นบุญได้เกี่ยวข้องกับกับลูกค้าครับ
ที่ที่เขาอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาครับ

แม่ยายครับยายเป็นคนตั้งให้แม่
โชคอนันต์นี่คือหมายความว่าเป็นโชคที่แบบเยอะแยะมากมายเหลือคณานับนะ ครับ
ทำไมจังหวัดอุดรถึงเป็นจังหวัดที่คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุด
ผมเชื่อว่าเป็นพื้นที่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
เฉพาะคนคนที่มีบุญครับที่ได้มาอยู่จังหวัดอุดรธานีครับ

ตั้งแต่นั้นครอบครัวคุณก็เลยอยากจะออกมาเตือน

ในฐานะที่ผมเป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับ
ก็อยากจะเตือนลูกค้าทุกคนนะครับที่ชอบที่จะเสี่ยงโชคนะครับ
คือทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ทุกคน
แต่ว่าเราก็ถ้าใครที่ได้รับโชคแล้วก็อย่าลืมคนที่อยู่ข้างหลังครับ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณผู้มีพระคุณของคุณนะครับลูกหลานครับ
ไม่ใช่ว่าถูกลอตเตอรี่มาแล้วก็ไม่สนใจครอบครัวครับ
ครอบครัวต้องแตกแยกอันนั้นยิ่ง ยิ่งอาจจะมีความทุกข์มากกว่าพวกผมก็ได้
ที่ว่าถูกกันแล้วก็ไปฟ้องร้องกัน
จากผัวที่เมียที่รักกันอยู่ก็ต้องมานั่งแยกจากกันเพราะไอ้เรื่องเงินเนี่ยแหละ
คุณบอกว่าถ้าคุณย้อนย้อนกลับไปได้คุณจะไม่ขอถูกดีกว่า
ใช่ครับลำบากเหมือนเดิมดีกว่าครับครอบครัวมีความสุขกว่า
ทุกวันนี้ถูกมาก็เป็นทุกขลาภหมดเลย

ถ้าถูกก็ปัญหาอาจจะน้อยลงกว่านี้ก็ได้พี่
อาจจะมีอ่าถ้าเราไม่ได้รับโชคตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ไปตัดบุญเรา

ใช่ครับ อาจจะพ่อแม่ผมอาจจะมีกรรมอยู่
แต่นี้พอแกได้เงินมาปุ๊บแกไปทำบุญเยอะ

นี่คือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของคุณต่อแล้วครับในวันนี้นะฮะ
ซึ่งวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณคุณต่อมากๆที่ร่วมมูกับเรา

เรามาอุดรทั้งทีหนึ่งเราไม่ได้อยู่บ้านคุณอีกที่หนึ่ง
เพราะว่าเราจะไปหมู่บ้านที่สุดแปลกจริงๆครับ
ที่มีเสาหลักตั้งอยู่กลางถนน
และที่สำคัญใครคิดจะลื้อใครคิดจะย้าย

ใครทำผิดกฎหมู่บ้านคำตอบเดียวเลยคือตาย

ก่อนที่เราจะเดินทางไปดูเสาหลักบ้านนะครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณหน่อย

แต่ละพื้นที่เขาจะมีหลักเมืองแต่อันนี้ตั้งเสาหลักบ้าน

พูดลบหลู่อะไรก็ไม่ได้นี่ถ้าใครพูดเราก็มีอันเป็นไปเกิดอาเพศ
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยคนตายกันเยอะเหลือเกิน